เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีก่อนนะครับ
มีเจ้าของร้านอาหารเป็นอาหารทะเลนะครับถูกแทงเสียชีวิต
ทีนี้ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้เนี่ยเป็นลูกจ้างหญิงในร้าน
ซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุแค่สิบสองปี ค่ะ
น้องบอกว่าทนไม่ไหวถูกข่มขืนมาหลายครั้งแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่ของสพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่านายจีรวัตรส่งสว่าง
เฮียหมูอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่ชายโครงซ้ายเสียชีวิตอยู่ในร้าน
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นเป็นร้านอาหารลักษณะแบบทะเลร่มเตียงอะ
ค่ะ ชื่อว่าร้านอเล็กซ์แอนด์หมู เป็นร้านของผู้ตายนะครับ
อยู่ริมชายหาดบ้านคลองน้ำเมาซอยนาจอมเทียนสิบแปด
จากการตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
มีมีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตกอยู่เบื้องต้น
ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
แต่ว่าล่าสุดพลตำรวจรีทัชชัย ปิตะนีละบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ซึ่งเดินทางมาดูความคืบหน้าของคดี บอกว่าสภ.นาจอมเทียนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สามารถ ตรวจสอบพยานหลักฐานสอบปากคำจนเชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนใกล้ชิดเจ้าของร้าน
แล้วก็สอบสวนจนทราบตัวคนร้ายปรากฏว่าเป็นเด็กหญิงลูกจ้างในร้านอายุสิบสองปี
ซึ่งก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุแทงเฮียหมูเจ้าของร้านตายจริง
โดยเด็กอ้างว่าถูกผู้ตายข่มขืนมาหลายครั้งแล้วก็ขู่ไม่ให้บอกใคร
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายดื่มสุราจนเมาแล้วเข้ามาในห้องพยายามจะข่มขืนอีก
ครั้งนี้ต่อสู้แล้วก็ใช้มีดปลอกผลไม้แทงผู้ตาย
ล่าสุดนำตัวลูกจ้างคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางละมุงแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องหาหลักฐานประกอบคดีเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเขาก่อนก็ต้องไปดูหลักฐานว่ามีร่องรอยการข่มขืนอะไรหรือไม่อย่างไร
โดยมีผู้ที่เป็นพ่อของผู้ก่อเหตุเดินทางไปด้วย
ตอนนี้ก็ ก็ได้สอบปากคำพยาน ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ครับ ครับ
ก็เหลือสถานที่ข้างเคียงแล้ววันนี้ก็นำเด็กไปที่ศาลเยาวชนจังหวัดชลบุรี จาก ให้ศาลพิจารณา
จากกรณีที่มีข่าวว่าเด็กถูกกระทำชำเลานี่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
นี้กำลังส่งให้เด็กไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลครับว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ก็ยังเป็นการกล่าวอ้างของผู้ต้องหาอยู่นะ
ก็ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยแต่เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหากับเด็กหญิงคนนี้นะครับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวไปยังศาลเยาวชนจังหวัดชนบุรีนะครับ
เพราะว่าต้องมีการสอบปากคำร่วมกันกับสหวิชาชีพด้วย

ถ้าเป็นไปตามที่น้องบอกจริงว่าถูกนายจ้างข่มขืนหลายครั้ง
แล้วก็วันที่ก่อเหตุเนี่ยนายจ้างพยายามจะข่มขืน
แล้วก็เลยก่อเหตุนี้ก็อาจจะมีการอ้างป้องกันได้

ก็อาจจะเป็นเหตุในการลดหย่อนผ่อนโทษได้